ของชาวมโนราหรือว่าคนที่สืบเชื้อสายมโนรามาเนี่ยนะคะพิธีนี้เขาใช้ควายมาประกอบในพิธีนะ
ว่าแต่ว่าเอ๊ะไม่เคยเห็นว่าเขานำควายมาทำอะไรค่ะ
คุณผู้ชมขออนุญาตไม่ดราม่านะคะเนื่องจากว่าอยากจะเล่าเรื่องราวของพิธีกรรมความเชื่อให้ฟังนะคะ
เขานำควายมาทำพิธีแบบนี้และนี่คือหนึ่งในพิธีกรรมโนราโรงครูนะคะ
เขานำควายมาประกอบพิธีก็เพื่อเหมือนเป็นการเส้นสังเวยผีมดผีแสงตามคำบนบานสารกล่าวที่ให้ไว้นะคะ
เขาก็จะนำควายเนี่ยมาผูกเอาไว้ก่อนทำพิธีส่วนมากเนี่ยจะมาผูกไว้ทุกวันพุธ
เขาจะเรียกว่าโนราเข้าโรงนะคะแล้วก็จะมีการทำพิธีที่เรียกว่าอัญเชิญครูผีมดผีแซง
ตาหมอเทพตาหมอเสือทางชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าควายไม่ตายเนี่ย
ชาวบ้านจะทำพิธีปล่อยมันไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันตายขึ้นมาโดยตายเองตามธรรมชาตินะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าควายมันตายตามธรรมชาตินะคะชาวบ้านก็จะทำการชำแหละเฉพาะเนื้อออกมา
แล้วก็จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนทำเป็นจุดต่างเพื่อเส้นวิญญาณผีมดผีแสง
ส่วนหนังควายชาวบ้านจะนำมาใช้ในโนราใหญ่ลงอัคระอะไรประมาณนี้นะคะ
หลังจากเสร็จพิธีก็จะมีการแบ่งเนื้อควายให้กับผู้ที่มาร่วมงานเพื่อนำไปรับประทาน
แต่คนในตระกูลโนราที่ทำพิธีเนี่ยจะไม่สามารถนำไปรับประทานได้
เพราะเขาบอกว่าผีจะไม่ปล่อยค่ะแล้วก็ยังมีการแบ่งเนื้อออกเป็นส่วนส่วนเนี่ย
แจกตามทางสามแพร่งหรือเอาไปทิ้งตามลำคลองเผื่อนเพื่อเป็นการแจกจ่ายให้กับสัมภเวสีคุณ
ทั้งทำสามแพร่งเอ่ยทั้งลำคลองเอ่ยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคุณผู้ชม
เอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวโนราเขา
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็ไม่ได้ดราม่าในการนำควายมาประกอบพิธีนะคุณผู้ชมนะ
อันนี้คือเป็นวิธีการเป็นวิถีของเขาตามความเชื่อที่สืบทอดกันมา
แล้วก็หาดูได้ยากแล้วแหละเราก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมดูเป็นเหมือนเป็นเกล็ดความรู้เล็กน้อย
ว่าพิธีกรรมแบบนี้เป็นพิธีที่หาดูได้ยากแล้วในปัจจุบันด้วยนะคะ